คุณผู้ชมครับที่กำแพงเพชรเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เขาบอกว่า สามีเนี่ยไปทำงานนะครับเป็นแรงงานไทยในอิสราเอล
เขาเห็นคลิปตอนที่มีการบุกเข้ามากราดยิง
เขาจำมือจำเท้าได้เขาจำเสื้อผ้าได้
แต่ตราบใดที่ไม่มีการยืนยันก็ยังคงมีความหวังนะครับ
คุณใหม่กาวาวครับคุณผู้ชมอายุสามสิบหกปีเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ
เป็นภรรยาของคุณศรีทัศน์อายุสี่สิบสามปี
ไปทำงานภาคการเกษตรในประเทศอิสราเอล
ขณะนี้ครอบครัวยังติดต่อไม่ได้นะครับ
มีข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานที่อิสราเอลติดต่อ
แจ้งมาครับว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วเพราะว่าทั้งหมดที่อยู่ด้วยกัน
คนนั้นถูกโจมตีนะฮะคุณใหม่เนี่ยพูดทั้งน้ำตาคุณผู้ชมครับ
บอกครั้งล่าสุดนั้นวีดีโอคอลคุยกันครับคือเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
นะครับก็คือช่วงที่เกิดเหตุเลยจู่ครับสามีเนี่ยวางสาย
ไปหาที่หลบระเบิด จากนั้นครับช่วงบ่ายมีคลิปบุกยิงออกมา ค่ะ
มั่นใจว่าในกลุ่มนั้นมีสามีของเธอนะครับเพราะว่าจำ
เสื้อผ้าของคนที่อยู่ในแคมป์เดียวกันได้จำลักษณะมือ
ลักษณะเท้าได้ครับสีห้องสีผนังก็คือจุดที่สามีของเธอ
หลบภัย ซึ่งเคยส่งภาพให้ดู ยังไงก็ตามครับทางการยังยืน
ยันชื่อผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังไม่ปรากฏออกมาเธอก็ยังมี
ความหวังว่าสามีนั้นจะมีชีวิตอยู่ สุดท้ายเนี่ยนะครับถ้า
เกิดไม่มีแล้วก็ขอให้ทางการครับช่วยนำศพกลับมาจะได้

เขาก็บอกว่า ให้ทำใจนะเขาบอกว่าคน คนที่อยู่ในนั้น
เขาบอกมาว่าสิบเจ็ดคนเนี่ยอาจไม่รอด อยากให้รัฐบาลช่วยอะไรแม่ครับ อยากให้ถ้าเกิดว่า
ไม่อยู่แล้วหรืออะไรจริงๆก็ขอให้ ดำลากลับไปดูให้ดี

คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะก็ยังคงมีความหวังนะตราบใดที่ยังไม่ปรากฏรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการ
เมื่อกี้ที่กำแพงเพชรนะครับที่ลำปางครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของคุณจินตนา
อายุสามสิบสี่ปีครับเป็นชาวอำเภอเสริมงามลำปางเป็นภรรยาของคุณอาทิตย์
อายุ สามสิบสาม ปีไปทำงานที่อิสราเอลเช่นกันนะครับ
ก็ไปเจอทั้งคู่ครับวีดีโอคอร์คุยกันอยู่พอดี
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของในพื้นที่นะครับ
เจ้าตัวบอกว่ามาทำงานที่นี่สี่ปีก็คืออีกสักประมาณปีหนึ่งครบสัญญาครับ
ที่ผ่านมาต้องหลบภัยสงครามแบบนี้ทุกปี
แต่ครั้งนี้หนักที่สุดตั้งแต่เคยไป
แล้วก็แม้ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายเพียงใดครับ
นายจ้างนั้นก็ไม่ได้ให้หยุดงานนะครับยังคงต้องออกไปทำงานทุกวัน
แถมแต่ละวันครับไม่รู้ว่าจะต้องไปเขาเรียกไงไปเจออะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้ต้องวีดีโอคอลคุยกับภรรยาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเป็นไปได้
อยากกลับบ้านมากอยากกลับประเทศไทยเพราะเชื่อว่าสถานการณ์นั้นมาทรงนี้เนี่ยยืดเยื้อแน่นอนครับ
ตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนแรงงานไทยมากกว่า ยี่สิบ คนนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณอาทิตย์ครับ ค่ะ มันมันรุนแรงกว่าทุกปีไม่เคยเจออย่างนี้เลย ครับ อย่างอย่างคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาประเมินว่าครั้ง
นี้จะยาวไหมจะหนักมากขึ้นกว่าทุกทีไหม ผมผมว่าหนักนะครับน้องมัน รู้แล้วมันหนัก ถล่มกันตลอดเลยครับผม ทางนู้นก็ยิงเข้ามามาด้วยไม่ว่ามันยิงเข้ามาทุกวันเลยครับผม อืม เนี่ยค่ะ วิดีโอคอลเนี่ยนะก็เหมือนกับอย่างน้อยนะทำให้ได้เห็นหน้าค่าตาได้พูดคุยได้สื่อสารกัน

แต่ว่าบางทีวีดีโอคอลทำให้ ใจหายเหมือนกันนะคุณกาย
ครับคือคือตราบใดที่ยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับใช้คำนี้เนาะก็คือพยายามจะคุยกันให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ค่ะ
อันนี้ที่ลำปางนะแต่ว่าที่ กำแพงเพชรตอนแรกที่อ่านไปอะ ค่ะ
โหอันนั้นคือใจสลายนะครับ
คือจำรายละเอียดต่างได้
แต่ว่า แต่ว่าก็ยังไม่มีรายชื่อยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
คนที่รอซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยก็รออย่างมีความหวังนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งสองเหตุการณ์เลยนะ